จากเรื่องของเจ้าละมุดค่ะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องน้ำท่วมหน่อย
เอาจริงภาพรวมวันนี้ทั่วประเทศเนี่ยฝนจะ ตกประมาณ หกสิบอะฮะ ครับ
ใช่ และถามว่าเรายังต้องเจอกับฝนตกหนักน้ำท่วมน้ำรอการระบายอยู่

เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้รวบรวมให้ค่ะหลายพื้นที่เลย

ที่ภาคกลางนี่แหละไปดูเขื่อนต่างนะตอนนี้นะคุณเขาเพิ่มการปล่อยน้ำ
ใช่ฮะอายุทยาก็จะอ่วมอีกไม่กี่วันนะ
เพราะว่าถ้าเขื่อนระบายน้ำลงมาผ่านนครสวรรค์ชัยนาฏเข้าอายุทยานะคุณ

ใช่ค่ะแล้วฝนมันตกมาต่อเนื่องด้วยไง
ชาวบ้านที่เขาอยู่ริมแม่น้ำร้านอาหารริมแม่น้ำเนี่ยได้รับผลกระทบหมด
บอกว่าเจออยู่ในสภาพแบบนี้มาเป็นเดือนแล้วนะ
บางร้านก็ต้องปิดแล้วค่ะขายของไม่ได้
นักข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของร้านอาหารริมน้ำ
ในพื้นที่หมู่สามที่ตำบลภูเขาทอง
คือคุณลุงวิทยากาญจนลักษณ์เนี่ยนะคะ
บอกว่าโอ๊ยผมอะนะน้ำท่วมมาตั้งแต่หลังวันแม่
คิดดูแล้วกันระดับน้ำสูงสองเมตรกว่า
ผมขายของไม่ได้หรอกต้องปิดร้าน
ย้ายของมาอยู่ริมถนน ขาดรายได้
วันหนึ่งปกตินะนะผมขายได้เป็นหมื่นเลยนะ
ร้านอาหารผมเนี่ยแต่พอโดนน้ำท่วมจะมิดหลังคา

เขาก็เลยต้องหันมาขายข้าวเหนียวหมูปิ้งแทน

แต่ก็ต้องขายเพื่ออย่างน้อยได้เงินมา
มาใช้จ่ายมาประทังชีวิตนะคะ
ทีนี้พาไปต่อกันที่บุรีรำ
บุรีรำเนี่ยเทศบาลตำบลพุทธไทยสงฆ์

ตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่สามเครื่องก่อน
เพื่อที่จะผลักดัน น้ำที่ท่วมขังบ้านเรือน ครับ
กว่า ห้าร้อย หลังคาเรือนทั้ง เก้า ชุมชนในเขตเทศบาล
แล้วท่วมมาแบบนี้สี่ห้าวันแล้ว
ทำยังไงก็ได้ให้น้ำไปสู่แม่น้ำมูลแบบเร็วที่สุด
แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำลงมาเติม
ไม่เกินสามวันค่ะน้ำตรงนี้จะลดลง
แล้วก็จะกลับสู่ภาวะปกตินะคะ

ขยบมาอีกหน่อยละกันที่สมุทรปราการค่ะ

นี่ขนาดเขาระดมเครื่องสูบน้ำมาแล้วนะ
แต่ด้วยความที่ฝนมันก็ตกมาเติมไง

นำโดยพี่บินบรรลือฤทธิ์เนี่ยนะคะแล้วก็อาสาสมัครกว่า ห้าสิบ คน

ตั้งโรงครัวค่ะทำอาหารแจกชาวบ้าน
เพราะว่าชาวบ้านที่เขาได้รับผลกระทบ สี่ร้อย หลังคาเรือนเนี่ย
อย่างน้อยจะได้กินข้าวกล่อง
จะได้น้ำขวดเอาไปแจกจ่ายถึงที่บ้านเลยนะคะ
ครับผมขยับเข้ามาดูในเขตกรุงเทพ

คือผู้ว่าชัดชาติลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านที่เดือดร้อน
แล้วไปเจอชาวบ้านเนี่ยเรือพลิกคว่ำต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะ อุตส่าห์พายเรือคว่ำเฉยนะคุณผู้ชม เขาบอก
ปิงเยอะระวัง เออปิงนี่อยู่บ้านอยู่นี่นี่ อันนี้ก็มาให้ดูแบบว่าคนชาวบ้าน ใช่ครับปิงเยอะครับผู้ว่า
ก็ลำบากจริงนะแล้วก็ เรียบร้อยฮะ ไม่เหลือครับ สวัสดีจ้าไปทำงานเหรอเนี่ย ไปไหน อ๋อย้ายบ้านหนีละอยู่ไม่ได้ละ ไว้ไว้

อุตส่าห์พายเรือความเฉยนะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมฮะชาวบ้านนั่งเรือกำลังจะออกไปทำงานนะฮะ
เรือล่มพลิกคว่ำต่อหน้าต่อตา
ทำเอาทั้งคณะของผู้ว่าชัชชาติตกใจก็ต้องรีบ
เข้าไปช่วยกันยกใหญ่นะครับซึ่งใน
พื้นที่ชุมชนแห่งนี้นะฮะมีน้ำท่วมสูงประมาณแบบว่าสักห้าสิบเซนนะฮะผู้ว่าชัชชาติบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้คือ
มันมีเรื่องหนึ่งที่บอกผู้ว่าโดนวางยาหรือเปล่า
ไม่มีใครมาวางยาหรอกแล้วไม่โทษใครเลย

ปีก่อนยังอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ มิลลิเมตร

ทำให้การประบายน้ำในปีนี้ที่ฝนมันตกหนักต่อเนื่อง

แต่ทีนี้คนก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันบอกว่า
จริงก็ต้องเตรียมการไว้สินะ
เพราะว่ากรุงเทพเดี๋ยวนี้ไม่ตกแล้ว
แค่ เจ็ดสิบแปดสิบ มิลลิเมตรไม่ตกแล้ว

ผลจากฝนที่ตกลงมาเมื่อคืนนี้
ก็ทำให้ถนนสาธรณ์ใต้จากถนนวิทยุ

กว้างประมาณหนึ่งเมตรลึกประมาณห้าสิบเซนติเมตร
เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรไปหนึ่งช่องทาง

แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่กรทมให้เข้าไปดำเนินการ
ในการซ่อมแซมแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับ
มันอันตรายนะเจอแบบนี้เกิดน้ำท่วมมิดนี่
ไม่เห็นแล้วรถอาจจะตกลงไปเกิดอุบัติเหตุได้
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมรังสิตที่น้ำท่วมน่ะ

น้ำท่วมแต่จะเอายังไงดีล่ะในเมื่อมันกลับบ้านไม่ได้
ทุกคนออกมาข้างหน้าแล้วจัดไปสักหนึ่งสเต็ปค่ะ โอ้โห
แบล็คพิงค์เอ่อแบล็คพิงค์ต้องมานะคะ

อารมณ์หลังเลิกงานรอน้ำลดระหว่างรอกลับบ้าน
ก็เนี่ยพนักงานทั้งชายทั้งหญิงถลกขากางเกง
แล้วก็เต้นแบบนี้จัดไปให้จะได้ไม่เครียดกัน